ช่วงนี้ไทยรัฐทันข่าวมาดูปัญหาเรื่องที่ประดิษฐานรูปปั้นหลวงปู่ทวดที่พื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
ก่อนหน้านี้เขาปักหลักไว้เลยบอกว่าตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
แต่พอตรวจสอบไปอ้าวตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน

และเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องย้ายค่ะ
และการย้ายเป็นไปอย่างทุลักทุเลเพราะบริเวณส่วน เสียนของหลวงปู่ทวดใหญ่มาก
พาคุณผู้ชมไปดูวิธีการย้ายกันหน่อยนะคะ
คือวันนี้มีการเคลื่อนย้ายเสียนของหลวงปู่ทวดขนาดความสูง สี่จุดห้า เมตร
กว้าง หกจุดห้า เมตร ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าพุทธมณฑลจังหวัดสงขลาค่ะ
ที่อำเภอหาดใหญ่ใช้รถเครนขนาดใหญ่แปดสิบตันค่ะ
มายกลงใส่รถบรรทุก และต้องใช้ทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ
เนื่องจากเสียนหลวงปู่ทวดใหญ่มากและน้ำหนักมากค่ะ
ถึงห้าสิบ ตันนะคะนี่ใหญ่นะ
พอขึ้นรถบรรทุกแล้วต้องมีการเชื่อมเหล็กออก
ไว้กับตัวรถให้แน่นหนาเพื่อที่จะเดินทางลำเลียงต่อไปที่วัดไซขาว
ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลาระยะทางสิบกิโลเมตรค่ะ
และที่ต้องระวังมากเพราะว่าบนถนนจะมีประชาชนใช้รถสัญจรจำนวนมาก
บางส่วนของเสียนหลวงปู่ทวดก็ล้นออกมาจากตัวรถยาวเกินไปอีกหนึ่งเมตร
ต้องมีรถขับตามประกบตลอดเวลาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
พระครูวิสุทธิ์สุตคุณเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลา
รักษาการเจ้าอาวาสวัดไซขาวค่ะ
บอกว่ามอบหมายให้บริษัทเอกชนพร้อมทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ
เคลื่อนย้ายเสียนหลวงพ่อทวดใช้เวลาการเคลื่อนย้ายสิบกิโลเมตร
ส่วนสาเหตุที่ต้องเคลื่อนย้ายเนื่องจากประสบปัญหาที่ดิน
ที่จะตั้งองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยสมัยนั้นที่ดินดังกล่าว
พระเทพยานโมลีหรือหลวงพ่อผัดค่ะ
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดไซขาวที่มรณภาพไปแล้ว
ซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้แต่ยังคงมีเงินค้างประมาณเจ็ดแสนบาท
ซึ่งคณะสงฆ์รวมทั้งประชาชนได้ร่วมทำบุญ
จ่ายเงินครบไปแล้วแต่พอจ่ายครบ
สุดท้ายมาทราบภายหลังอีกว่ามีปัญหาเพิ่มมาอีก
ที่ดินนี้กลายเป็นพื้นที่ป่าชายเลน
ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ไม่มีโฉนดนะคะ
ก็เลยต้องเคลื่อนย้ายออกมาเบื้องต้นก่อนแบบนี้

คนซ้ายก็คณะศิษย์ลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ย
ก็เลยระดมทุน
แล้วก็จ่ายค่าที่ดินก็ ตั้งเจ็ดแสน
แต่มามารู้ทีหลังปรากฏว่าที่ดินตรงนี้
ตรงว่ามันเป็นยังเป็นที่ของป่าชายเลน
พอป่าชายเลนปั๊บอย่างนี้ เมื่อเราจะสร้างต่อไป
ก็รู้แล้วที่ที่นี้เป็นป่าชายเลนนะ จะทำอะไรมันก็ยากอยู่

นะคะว่าคนที่มาขายให้ไปเอาโฉนดมาจากไหน
ไปออกมาได้ยังไงลักษณะโฉนดแบบนี้นะคะ
ทีนี้ในช่วงของการที่นำเสียงของหลวงปู่ทวด

เนื่องจากเสียงของหลวงปู่ทวดใหญ่มาก

แสดงความสนใจมายืนดู
แล้วก็คือด้วยความที่ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะคะ
หลายคนก็สนใจนะคะว่าจะย้ายไปที่ไหนค่ะ